นี่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
คือฟังทั้งสองฝ่าย
ฟังทั้งสองฝ่ายชี้แจงแล้วค่อยแสดงความคิดเห็นนะคะ
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่เกิดกับเราเราอาจจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ ใช่
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเอาคลิปมาให้เราดูนะคะเธอชื่อว่าคุณเบล
แล้วก็เล่าเรื่องย่อบอกว่าไปทานข้าวกับพ่อน้าเนี่ยชวนไปทานข้าวที่ร้านอาหาร
ขับรถไปกับพ่อปรากฏว่าน่าจะหลงทางก็เลยไปกลับรถหน้าบ้านผู้ชายคนหนึ่ง
พอเข้าไปในร้านไปนั่งกินได้สักประมาณสิบนาทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือคลิปนี้ค่ะ ขอโทษแล้ว หนูขอโทษขอโทษแล้ว คุณมาร้านนี้เฮ้ยขอโทษไปแล้วพี่พูดอะไรนักหนาผมขอโทษแต่แรก แค่กลับรถนะพี่ เอ้า เอ้า ขอโทษแล้วแค่กลับรถ นะ ดูหมิ่นนะ
แจ้งไปที่พี่ อันนี้นะไอ้ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูนี่หายกันนะหายกันนะ มึงก็ แล้ว มึงก็ ทำไม ไม่มึงเป็น
โอ้โหนี่แหละฮะผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยโอ้โหเขามาด่ากราดเลยนะ

ตอนแรกก็คุ้นกันอยู่ดีสักพักหนึ่ง

แล้วก็สักพักหนึ่งก็มีตัวเฮียอะไรมาเยอะแยะเลย

เหตุการณ์ดูเหมือนว่าจะบานปลายด้วยนะคะตอนแรกนะ
แต่ว่ามีคนมาห้ามทับอย่าศึกไปนะครับ
ผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยคือเป็นเจ้าของบ้าน
ที่ครอบครัวคุณเบลเนี่ยไปกลับรถหน้าบ้านของเขานะคะ
เอามาฟังฝั่งคุณเบลก่อน
คุณเบลเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
จุดเกิดเหตุก็คือร้านอาหารครัวอาจารยอด
อยู่ที่ตำบลคลองลายกำแพงเพชรนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่ม
ของคืนวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
คุณเบลเล่าต่อบอกว่าวันนั้นเป็นวันเกิดคุณน้านะ
ชวนมาทานข้าวร้านนี้ซึ่งคุณน้ามาบ่อย

ด้วยความที่ว่ามาร้านนี้ครั้งแรก
คุณพ่อเนี่ยไม่ชินเส้นทางเธอก็ไม่รู้จักทาง

มาตอนมืดด้วยทางเปลี่ยวด้วยแล้วก็ทางก็คับแคบด้วยนะคะ
ปรากฏว่าน่าจะไปผิดเส้นทางผิดซอยนะคะ

ไปกลับรถหน้าบ้านคุณพี่เสื้อเขียวค่ะ
พอกลับรถเสร็จปุ๊บหาทางมาร้านเจอแล้ว
มานั่งทานที่ร้านอาหารทานได้สักสิบนาที
และเริ่มแล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นค่ะ
พี่ผู้ชายเสื้อเขียวเจ้าของบ้านที่เธอไปกลับรถ

คุณผู้ชมลองฟังประโยคที่พี่เสื้อเขียวพูดนะคะ
เรียนเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้ว

คุณเบลบอกว่าพี่เสื้อเขียวเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็ถามเลยรถคันขาวเนี่ยรถใคร
เบลก็เลยตอบไปว่าผมครับ

ระวังลูกปืนวิ่งใส่หัว
หรือไม้หินคว่างใส่รถนะ

ทีนี้ถ้าเป็นเราเราก็ใจคอไม่ดีเอาจริงนะ
เป็นคุณเบลอะนะคะณตอนนั้นน่ะ
ทีนี้คุณเบลเล่าต่อบอกว่า
แล้วผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยทำลักษณะเหมือนเอามือไพ่หลัง
เออเนี่ยค่ะเหมือนกับว่า

นี่แหละค่ะโต๊ะข้างหลังก็ดูเหมือนกันนะเออทุกคนเนี่ยหันมาดูเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าคุณเบลบอกว่าครอบครัวคุณเบลก็พูดขอโทษ

ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนว่าไม่หลดราวาสอกอะค่ะ
ครับเออแล้วทีนี้ทำยังไงต่อ
สุดท้ายแล้วเห็นไหมคะมีคนมาห้ามครับ
มาพาออกจากร้านไปอย่างนี้ คนมาห้ามก็คือเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านใช่ค่ะเราก็เลยต้องไปคุยกับเจ้าของร้านด้วยนะคะ
อยากฟังหลายหลายฝ่ายนี่ค่ะพี่ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
เป็นเจ้าของร้านชื่อว่าคุณกฤษณพงศ์นาคจันทร์
หรือชาวบ้านเรียกว่าหมอเอวังนาคินอายุสามสิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านยอมรับบอกว่าลูกค้าไปกลับรถ
บ้านของผู้ชายในคลิปจริงผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจที่ผ่านมามีเรื่องมีราวกันมาตลอด
คือเจ้าของบ้านกับเจ้าของร้านเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาแล้ว
มีเรื่องหลักกันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสองเรื่องด้วยกันก็คือ
ลูกค้าที่มาร้านของคุณเอวังนาคินชอบไปกลับรถ
หน้าบ้านของผู้ชายเสื้อเขียวหนึ่งล่ะ

ให้ผู้ชายเสื้อเขียวไปกั้นรั้วไหม

ลูกค้าที่มาร้านผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปกลับรถหน้าบ้านคุณ
ประเด็นที่สองก็คือร้านผมเนี่ยบางคืนก็เสียงดัง

ทีนี้ที่ผ่านมาก็เคยถูกร้องเรียน
ใช่ก็เคยถูกร้องเรียนมาแล้วด้วยนะคะ

เขาก็พยายามลดเสียงแล้วอันนี้ฝั่งเจ้าของร้านอาหารนะคะ
ทีนี้เล่าต่อคุณผู้ชมฟังฝั่งคุณเบลแล้ว
เจ้าของร้านอาหารแล้วอยากฟังเจ้าของบ้านไหม

เจ้าของบ้านเป็นตำรวจจริงนะคะเราไปตรวจสอบมาแล้ว
แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม

แต่ยินดีที่จะให้ข้อมูลข้อมูลที่เขาให้มาก็คือ

เรื่องที่เกิดขึ้นรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบแล้ว

ไม่อยากให้เหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้
ถ้าฟังในมุมเขาก็เข้าใจหัวอกเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นยามวิการ
ปกติแล้วไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในบ้าน

เพราะเขาเองก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย

เข้าใจ เขาเป็นเจ้าของบ้านแล้วเนี่ยมันรอบรั้วบ้านเขาเนาะ เขตบ้าน เข้าใจ ถูกค่ะ

เขาเป็นตำรวจเคยจับกลุ่มคนที่ทำความผิดมาแล้ว

เพราะไม่รู้ว่าใครจะกลับมาเช็คบินเขา

เผื่อเขาเคยไปจับใครแล้วมีคนที่แค้นเขาอยู่
นั่นแหละกลัวว่าจะถูกล้างแค้นนะคะ

เจ้าของบ้านบอกว่าเดินตามไปต่อว่าจริง
เพราะต้องการตักเตือนเรื่องของมารยาท
คู่กรณีเอ้าขับรถเข้าไปบริเวณบ้าน
ไม่เปิดไฟหน้ารถด้วย
ไม่เปิดไฟหน้ารถแล้วก็ขับออกมาทันที
แล้วที่สำคัญเจ้าของรถเนี่ยไม่ได้ตะโกนขอ
ตามมารยาทของคนไทยบอกขอกลับรถหน่อยนะครับ
แต่ก็เข้าใจคนขับรถอีกนั่นแหละว่ายามค่ำคืน

ไม่ได้ตะโกนขออนุญาตหรือไม่รู้ว่าเป็นบ้านใคร
จุดนี้กลับรถได้ก็ขอกลับรถแป๊บนึง
ใช่ค่ะทีนี้พอเตือนเดินไปเตือนในร้านอาหาร
ก็ได้รับคำขอโทษจริงนะคะแต่ว่า
สิ่งที่ทำให้เขาโกรธเป็นฟังเส้นสุดท้ายเนี่ย
คือหนึ่งในกลุ่มหนึ่งในกลุ่มของคนที่มาทานอาหาร
ถ้อยคำหยาบคายใส่เขา

ก็คือคำว่าเฮียอะไรนี่แหละฮะ ใช่

เขาบอกว่าทางฝั่งนู้นฝั่งลูกค้าด่าเขาก่อนว่าเฮีย
เขาก็เลยมาถามว่าทำไมต้องด่าว่าเฮียด้วย
นะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้สังคมเนี่ย
มองให้รอบด้านมองมาฝั่งตัวเองบ้าง
ว่าปัญหาแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นกับบ้านของคุณ

ลูกค้าร้านอาหารมากลับรถหน้าบ้านของเขา
ทีนี้เจ้าของร้านอาหารเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมบอกว่ายอมรับนะคะ
แล้วหลังจากนี้อาจจะย้ายร้านไปที่อื่น

เพราะไม่อยากมีประเด็นปัญหากันอีกแล้วนะคะ

ครับ คือเราก็ไม่ได้ตัดสินนะนะว่าฝั่งไหนผิดฝั่งไหนถูก
แต่เราก็นำเสนอให้เห็นจากทั้งสามฝั่งเลย
ยังไงก็คุณผู้ชมต้องบอกกันไว้หน่อยว่า
เวลาเราเห็นคลิปแบบนี้ในโซเชียลอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน
ใช่ถึงบอกว่าต้องฟังให้รอบด้านค่อยแสดงความคิดเห็นนะคะ ครับ